ต้องดูบรรยากาศกันหน่อยว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนอกเขตเนี่ย
บรรยากาศวันนี้เจ็ดพฤษภาคมจะเป็นยังไงบ้าง

หน่วยเลือกตั้งที่มีคนไปลงทะเบียนเลือกตั้งมากที่สุดเนี่ยนะคะ ครับ

หมอ รามเหรอ อ๋อ นี่ ใช่ค่ะมากกว่าครึ่งแสนนะ
มากกว่าครึ่งแสนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยค่ะ
อยู่กับผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์
รายงานมาจากหน่วยเลือกตั้งมหาวิทยาลัยรามคำแหงเชิญค่ะ
ค่ะพี่เบิร์ดคุณน้ำแข็งคุณดอมค่ะ
ตอนนี้นะคะดูนาฬิกาก็แปดนาฬิกาสิบสองนาทีค่ะ
ทันทีที่หน่วยเลือกตั้ง ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดหีบเลือกตั้งนะคะบรรยากาศ
อย่างที่เห็นค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศสดณขณะนี้เลยนะคะว่าคึกคักเป็นอย่างมากเลยค่ะ
หน่วยเลือกตั้งกลางในเขตเลือกตั้งและนอกเขตเลือกตั้งเขตบางกะปิที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากนะคะ
ก็เป็นจุดที่มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุดจำนวนถึง ห้าหมื่นสองพัน คนค่ะ
ในนี้นะคะก็จะมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด แปดสิบ จุดค่ะ ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตต้อง หาก่อนนะคะว่าตนเองอยู่ชุดไหนนะคะ
ซึ่งในบริเวณที่ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนี้นะคะก็จะมีการจัดแจ้งอยู่ค่ะ
ผู้มี ส่วนผู้ดูแลส่วนที่ผู้ที่มาดูเรื่องของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะบริเวณเลือกตั้งต่างๆในหน่วยเลือกตั้งนี้นะคะ
อย่างที่เมื่อเช้าเนี่ยค่ะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบความเรียบร้อย
หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มาแล้วหนึ่งครั้งค่ะเช้านี้ค่ะผู้ว่ากรุงเทพก็ได้วิ่งมาที่หน่วยเลือกตั้งในมหาวิทยาลัยรามคำแหงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อมาตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนเวลาเปิดหีบค่ะซึ่งก็ย้ำเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้นะคะ
ก็ให้ทางสำนักงานเขตจัดระเบียบผู้ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ให้แออัดค่ะแล้วก็ทางเขตก็จะมีการแจ้งว่าวันนี้นะคะจะมีการจัดระเบียบคาดว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งนาทีนะคะ
ทำให้ การมาใช้สิทธิ์นั้นสามารถคล่องตัวค่ะสำหรับอุปสรรควันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของความร้อนนะคะ
เนื่องจากหน่วยเลือกตั้งที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนั้นนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งค่ะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพก็ได้สั่งให้สำนักงานเขตจัดเตรียมละอองน้ำมาพ่นเพื่อระบายความร้อน
แล้วก็จัดเตรียมพัดลมไว้ค่ะรวมถึงจัดเตรียมหน่วยแพทย์ไว้ดูแล
เดี๋ยวไปฟังเสียงของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่มาตรวจสอบความเรียบร้อยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

พยายามขยายหน่วยให้พื้นที่กว้างขวางแล้วก็ไม่แออัดนะครับ

แต่รู้สึกตื่นเต้นเลยว่าบรรยากาศมันทุกคนคึกคัก
ทุกคนอยากจะออกมาชี้ว่าเราอยากจะให้ประเทศไปทางไหน

ผมว่า ระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
เรามีตัวตนมากที่สุดเลยคือวันเลือกตั้ง

เพราะเสียงเราจะหายไปเลยไม่มีใครเข้ามาสนใจเราเลยอะ
ส่วนบรรยากาศก่อนแปดนาฬิกานะคะ
ก็มีประชาชนหลายคนค่ะที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
ก็มาตรวจสอบรายชื่อค่ะ
ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท่านหนึ่งนะคะ
นายมานิดตันกาบบอกว่าตนเองเป็นคนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะคะ
เดินทางมาใช้แรงงานในกรุงเทพแล้วก็ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ลงทะเบียนเลือกตั้งไว้นะคะ
แต่ก็มีเพื่อนอีกหลายคนค่ะที่เป็นผู้ใช้แรงงานด้วยกันนะคะ
ที่พลาดในเรื่องของการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปนะคะ
พี่มานิดก็บอกว่าวันที่สิบสี่พฤษภาคมนั้นนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนผู้ใช้แรงงานที่ทำงานด้วยกันนั้นนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเดินทางกลับไปจังหวัดน่านในการเลือกตั้งหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่มานิดกันค่ะ

มาแต่ตีห้าแล้วคือมาทำมาทำงานตั้งแต่ตีห้า ครับ แล้วก็แวะมาใช้สิทธิ์ก่อน คือเลือก ครับ
ตั้งครั้งนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันมันมีความสำคัญกับคนไทยทั้งประเทศไหมคะ

เราอยากจะเปลี่ยนประเทศไทยยังไงบ้างพี่อยาก
ส่วนอีกคนนึงนะคะก็ได้มีโอกาสพูดคุยค่ะก็บอกเล่าว่าตนเองเป็นคนกรุงเทพเหมือนกันนะคะแต่ว่าสะดวกสบายในเรื่องของการ
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่ ในพื้นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงมากกว่านะคะ
ก็ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปนะคะ
การเลือกตั้งครั้งนี้นะคะก็มีความสำคัญค่ะ
ก็บอกว่าอยากจะขอให้คนไทยทุกคนเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
สร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยไปฟังเสียงของ พี่คนนี้กันค่ะ
ค่ะพี่เบิร์ตคุณน้ำแข็งคุณดอมค่ะ
การเลือกตั้งในวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่า
ที่หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนั้นนะคะ
ค่อนข้างที่จะมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาใช้สิทธิ์เป็นกันจำนวนมากค่ะ
เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตบางกะปิก็บอกว่านะคะ
ทันทีที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาถึงนะคะ
ไว้ให้ตรวจสอบรายชื่อค่ะขณะเดียวกันนะคะ
บริเวณผัง ในส่วนของพื้นที่นะคะ
ก็จะมีผังอย่างนี้แจ้งไว้ค่ะว่าแต่ละภาคมีการแบ่งโทนสีไว้นะคะ
เพื่อให้ง่ายต่อการเดินทางไปตรวจสอบรายชื่อค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะในแปดสิบหน่วยเลือกตั้งที่อยู่ในพื้นที่นี้นะคะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกคนค่ะ
เรื่องของการจอดรถนั้นนะคะก็สะดวกสบายค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศสดๆเลยนะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรามาเกาะติด
บรรยากาศอยู่ที่ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากค่ะ
นะคะคุณตายสิริวัลนะคะอยู่ที่มรามคึกคักมาก
ถ้าเกิดว่าในกรุงเทพอันดับหนึ่งมรามมากที่สุดเนี่ยห้าหมื่นสองใช่ไหม
รองลงมาที่พารากอนค่ะลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยสี่หมื่นรายชื่อ
แล้วก็อันดับที่สามก็คือที่สำนักงานเขตห้วยขวาง สองหมื่นแปดพัน นั่นเองนะคะ
ถ้าใครจะไปแนะนำหน่อยนะเอาร่มไปหน่อย
จริง โอ้ดูร้อนจัดเลยอะพี่เบิร์ด เออใช่ฮะต้องระวัง พกน้ำไปสักขวดด้วย วางแผน
ใช่วางแผนหน่อยเกิดพาผู้สูงอายุไปด้วยนะ